ถามว่าการเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ย
คือทำไมคนไทยถึงไปเยอะจัง

แล้วมันโอ้โหมันต้องเดินทางยังไงใช้จ่ายยังไงบ้าง

ถ้าพูดถึงค่าใช้จ่ายของคนที่
จะไปทำงานที่นั่นแบบถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ
จะต้องมีค่าใช้จ่ายตามนี้นะคะ
ต้องมีค่าตรวจสอบประวัติอาทยากรรมหนึ่งร้อยบาท
ค่าขอรับหนังสือเดินทางระยะเวลาสิบปี
ตามที่กระทรวงการต่างประเทศกำหนด หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ค่าตรวจสุขภาพ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท
ค่าบัตรโดยสารเครื่องบินประมาณ สองหมื่นห้าพัน

ค่าธรรมเนียมบริษัทจัดหางานอิสราเอล สี่หมื่น บาท ครับ
ค่าสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานทำที่ต่างประเทศสี่ร้อยบาท
ค่าเสื้อค่าหมวกค่าถุงมือ ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท แปด อ่า
ค่ารถบัสจากกระทรวงแรงงานไปสนามบินสุวรรณภูมิสองร้อยบาท
รวมค่าใช้จ่ายที่ลิสต์มาทั้งหมดเจ็ดรายการเนี่ย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันยี่สิบ บาทค่ะ
ที่เขาเรียกว่าค่าหัว อ่าแต่ยังไม่ครบนะคะมีอีกค่ะ
ยังมีอีกใช่ไหม ยังมีอีกค่ะเพราะมันต้องมีค่าชุดทำงาน
เงินติดตัวที่เอาไว้ใช้จ่ายส่วนตัวอีกประมาณสองหมื่นบาท
ไม่มีไม่ได้ฮะ รวมแล้วก็แสนนิดนะคะ
ถ้าใครจะไปทำงานอิสราเอลหรือว่าไปประเทศแถบตะวันออกกลาง

เขาเรียกว่าฆ่าหัว ส่วนใหญ่ก็เลยไปกู้เงินกันมา
เอานะ สี่ห้า ปียังไงก็คุ้ม

คนที่ไปทำงานนะคะครอบครัวของแรงงานเขาบอกว่า

แต่เงินที่ได้เนี่ยโอ้โหตกเดือนนึงสามหมื่น
มั่งห้าหมื่นมั่งบางคนได้ถึงเจ็ดแปดหมื่นด้วย
ด้วยซ้ำคือมันคุ้มจริงค่ะต่อเดือนอะแล้วพี่อุ๋ยลองคูณดูสิสมมุติว่าได้ห้าหมื่น
ปีนึงเท่าไหร่แล้วอะคะห้าสิบสองเป็นหกสิบหกแสนใช่ไหมคะ
คือถ้าเทียบกับ วุฒิ หรือว่าไม่มีวุฒิก็แล้วแต่ที่ทำงานอยู่ในบ้านเราไม่มีทางได้เท่านี้
เขาเลยตัดสินใจว่าไปทำอย่างนั้นดีกว่า
ปีละหกแสนอะพี่อุ๋ยว่าห้าปีตามสัญญาได้กี่ล้าน

แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเห็นสงครามแบบนี้แล้วไม่เอาแล้ว

ใช่ค่ะไหนจะห่างไกลครอบครัวแถมยังเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแบบนี้
เกิดอะไรขึ้นมาก็โดดเดี่ยวเลย
มีเพื่อนคนงานอยู่แต่ไม่ได้มีครอบครัวอยู่เคียงข้าง
ทีนี้ลองไปไล่ดูข้อมูลจากกระทรวงแรงงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
มีโครงการความร่วมมือไทยอิสราเอลเพื่อการจัดหางาน

พอไปทำงานเนี่ยจะได้รับเงินเดือนขั้นต่ำก่อนหักภาษี
เดือนละห้าพันสามร้อยแชคเกลหรือว่าประมาณห้าหมื่นบาท
ถ้าทำงานจนครบสัญญาจ้างงานสูงสุด ห้า ปี สาม เดือน
ก็คือมีรายได้มากกว่า สาม ล้านบาทต่อคนแน่นอน
คุณจ๋าแจ่มสีได้คุยกับคุณมงคลทองใสนะคะ

เขาเล่าย้อนให้ฟังบอกยี่สิบปีก่อนเนี่ย
เขาเริ่มไปทำงานที่อิสราเอลตั้งแต่สามสิบอายุสามสิบ
ไปทำเกษตรเก็บผลไม้เก็บส้มในพื้นที่อิสราเอลภาคเหนือ

เขาก็กู้เงินเอาที่ดินไปจำนองกับธนาคาร
แล้วก็มีเงินเก็บตัวเองอยู่ประมาณสักเจ็ดแปดหมื่นบาท

รวมค่าเดินทางทำงานด้วยเนี่ยสองแสนกว่าบาท
ตอนทำงานอยู่ก็มีการแจ้งเตือนการสู้รบนี่แหละค่ะ
ในจ้างในสวนจะเป็นคนประกาศบอกคนงาน
เท่าที่จำได้เหมือนจะมีประกาศประมาณสักสองครั้ง
ก็มีการเตรียมจุดหลบภัยก็คืออุโมงดินหรือไม่ก็ห้องหลบภัย

อันนี้คือ ยี่สิบ ปีก่อนที่เขาไปทำงานนะ จนเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกมันน่ากลัวมาก แล้วมันก็รุนแรง ครับ
ภาพที่เราเห็นเขาบอกว่ามันเหมือนสงครามโลกเลยอะในความรู้สึกของเขาอะค่ะ
เพราะมันมีการยิงกันมีการฆ่ากันแบบเลือดเย็นมากๆ แต่เขาเคยเตือนอยู่ในระหว่างปาเลสไตน์กับเลบานอนอย่างนี้เขาเจ้าว่ากันนะช่วงนั้นนะ ว่านายจ้างเขาเจ้าก็บอก
เนาะมีอุโมงมีอย่างใต้ดินแต่อย่างก็จะสิ
มีความคิดเห็นจากคุณต่อพงชัยสาร
เป็นรองหัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยนะ

ก็เป็นคนที่ทำงานอยู่ในภาคแรงงานอยู่ตลอดด้วย
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะฮะ

คุณต่อพงศ์บอกว่าคนไทยเนี่ยถือว่าเป็นแรงงาน
ที่ได้รับความสนใจและความต้องการจากบริษัทหรือว่านายจ้าง
ที่จะว่าจ้างให้ไปทำงานในต่างประเทศมากที่สุดเลยนะฮะ

เพราะแรงงานไทยจะเป็นผู้ที่มีความสามารถความเข้าใจแล้วก็มีความละเอียดในการทำงาน
มากกว่าแรงงานประเทศอื่น
สำหรับขั้นตอนการส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ
มีขั้นตอนก็คือกรมการจัดหางาน
กระทรวงแรงงานจะเป็นผู้เปิดรับแล้วก็พิจารณาบริษัทจ้างงานในต่างประเทศ
จากนั้นบริษัทจ้างงานที่ผ่านมาตรฐานของกระทรวงแรงงานของไทย
เขาจะระบุมาว่าเขาต้องการแรงงานที่มีความชำนาญด้านไหนบ้าง
กรมการจัดหางานก็จะไปจัดหาแรงงานให้โดยผ่านบริษัทจัดหางาน
หรือว่ากระทรวงแรงงานเป็นผู้หาแรงงานเอง
จากนั้นก็จะส่งแรงงานไปยังประเทศปลายทาง
ตรวจสอบบริษัทบริษัทจัดหางานภายในประเทศที่มีการทำสัญญาร่วมกันกับกระทรวงแรงงานว่ามีคุณภาพหรือไม่
หลังจากนั้นก็จะนำส่งแรงงานออกไป
ส่วนมากจะเป็นแรงงานทั้งนักวิทยาศาสตร์นักวิชาการงานก่อสร้างงานเกษตรกรรม มีหมดนะฮะ
แต่ในอิสราเอลเนี่ยจะเน้นการส่งแรงงานไปในรูปแบบของแรงงานด้านเกษตรกรรม
ในการจัดส่งแรงงานแต่ละคนจะมีค่าใช้จ่ายหลายส่วน
เหมือนที่น้องมิ้นบอกใช่ไหม
มีค่าดำเนินการค่าเดินทางค่าตรวจสุขภาพค่าทดสอบความชำนาญ
ค่าดำเนินการบริษัทที่มีการติดต่อเพื่อขอว่าจ้างงาน จะต้องเป็นผู้จ่ายนะฮะ
ส่วนค่าเดินทางค่าตรวจสุขภาพค่าทดสอบความชำนาญแรงงานเนี่ย
ทางแรงงานจะต้องเป็นผู้จ่ายเงินเอง
หลังส่งแรงงานไปยังประเทศปลายทางแล้วกระทรวงแรงงานจะต้องคำนึงถึง
คุณภาพชีวิตของแรงงานไทยในต่างแดนด้วย สิทธิต่างการได้รับสิทธิประโยชน์ต่าง
บังคับใช้กฎหมายการดูแลการคุ้มครองต่างด้วย หากเป็นแรงงานถูกกฎหมาย
จะได้รับการคุ้มครองในภาวะฉุกเฉิน หรือภาวะวิกฤตเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศนั้นๆด้วย
กระทรวงแรงงานเนี่ยก็จะทราบได้ว่าแรงงานไทยคนไหนทำงานให้กับบริษัทไหนก็จะตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว
อย่างเช่นที่อิสราเอลเกิดสงครามแต่หากเป็นแรงงานผิดกฎหมายนี่แหละอันนี้แหละฮะ
คุณต่อพงศ์บอกว่าเอาละเขาก็ได้รับการคุ้มครองในกฎหมายแรงงานเช่นกัน
แต่การช่วยเหลือหรือการเข้าถึงเนี่ยมันจะยากหน่อยค่ะเพราะเราจะไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
สำหรับการจ้างงานภาคเกษตรกรรม ส่วนใหญ่จะมีสัญญาขั้นต่ำก็คือสองปี ไปถึงห้าปี
แต่หากเป็นแรงงานลักษณะงานที่จะสามารถทำให้งานเสร็จโดยใช้เวลาไม่นาน
การจ้างงานขั้นต่ำสักหกเดือนก็มีนะฮะส่วนค่าจ้างมันก็ตามค่าเงินของแต่ละประเทศ
แล้วก็จะจ่ายกันเป็นรายเดือนอยู่แล้วแต่ปัจจุบันพบว่าอยู่ไม่ครบสัญญาเยอะก็มีนะฮะ
มีการเปลี่ยนงานกลางคันก็มีซึ่งมันจะผิดกฎหมายแรงงานนะ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบที่อิสราเอล
แล้วมีแรงงานเขาบอกว่ามันเหมือนมีการซื้อขายแรงงานเกิดขึ้น
ก็ มีสัญญากับทางแคมป์นี้ แล้วมีภัย เขาก็ขายต่อให้กับแคมป์อื่นไปเลย
เพราะเขาก็คงจะมองว่าถ้าเขาปล่อยให้กลับบ้านไป เขาทำสัญญากับคนนี้แล้วห้าปี
แล้วเพิ่งอยู่ได้สองปีเขาเสียเงินเปล่าสามปีเขาเลยขายให้กับเพื่อนแคมป์อื่น
อย่างนี้มันเคยเกิดขึ้นหรือเปล่า ฟังจากคุณต่อพงศ์นะฮะ
ถ้าคุณไปถูกต้อง ถ้าไปถูกต้องกระทรวงแรงงานออกมาชี้แจงเลยว่าบริษัทนี้
แต่ถ้ามันหมดแล้วอ้าวแสดงว่าคุณคุณยินยอมพร้อมใจที่จะหนี
หมดสัญญาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมกลับแล้วอยู่ต่อ คุณก็ต้องหนีวีซ่าวีซ่าคุณถูกต้องหรือเปล่า
ก็ต้องไปไล่ไล่ไล่ไล่ราย
ซึ่งการเปลี่ยนลักษณะการทำงานโดยที่ไม่ครบสัญญาเนี่ยคุณต่อพงศ์บอกว่า
ก็คือหนีจากนายจ้างเดิมเพื่อไปทำงานกับนายจ้างคนใหม่
แล้วก็เข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้วยนะฮะประกอบกับการเกิดภาวะไม่สงบในประเทศเนี่ย
ทางกระทรวงแรงงานก็จะไม่สามารถติดตามแรงงานบุคคลนั้นได้นะครับ
อันนี้โดยหลักการของการจ้างงานแล้วก็การดูแลกันนะนะ